ต่อกันที่ชนบุรีเลยนะคะเป็นเรื่องเหตุคนถูกแทงเหมือนกัน
คนนี้เนี่ยโดนกระหน่ำแทงจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
โดยเป็นการทะเลาะกันไม่เข้าหูกันของนักเที่ยวด้วยกันในร้านคาราโอเกะเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมร้านคาราโอเกะนี้ตั้งอยู่ที่ริมถนนหนองค้อศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาได้รับรายงานว่ามีคนถูกแทงบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งคนที่ถูกแทงก็คือนายชูชาติกำเงินวัยสามสิบเก้าปีค่ะ
โดนแทงที่หน้าอกซ้ายทีมอาสากู้ภัยเร่งประถมพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาโดยด่วนเลยนะคะ
อยากรู้อะไรต้องไปถามเด็กเสิร์ฟในร้าน
ก็มีการไปสอบถามกันว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรกันขึ้น
เสิร์ฟเล่าให้ฟังว่าเห็นนายชูชาติกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำ
คือไม่ได้นัดกันเดินเข้านะก็เดินเข้าน้ำตามปกตินี่แหละ
หลังจากนั้นมีปากเสียงกันรุนแรงในห้องน้ำค่ะ
โดยที่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าชนวนเหตุมันเกิดจากอะไร

มีปากเสียงกันรุนแรงเสร็จทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับไปนั่งดื่มเหล้า
ส่วนคู่กรณีนั่งอยู่โต๊ะด้านหน้าห้อง

แต่อยู่คู่กรณีเนี่ยก็หยิบไม้ขึ้นมา
เอาไม้เนี่ยฟาดเข้าไปที่ศีรษะของนายชูชาติ
แล้วก็เอามีดพับของตัวเองกระหน่ำแทง

ตอนที่เกิดเหตุเด็กเสิร์ฟเข้าไปห้ามแล้วนะคะ
แต่ถูกขู่ทำร้ายจนต้องวิ่งหนีออกมาแจ้งตำรวจ

บอกว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ

อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ